มีความเป็นไปได้ที่คุณผู้ชมและคุณวราพรนะครับ
จากนี้ถ้าเขาเปิดอนุญาตให้รับประทานอาหารในร้านได้

โอ้ต้องมีต้องมีใบนี้ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะมีใบรับรองหรือว่าอาจจะใช้แอปหมอพร้อมนั่นแหละ
นี่แหละครับเดี๋ยวรอดูนะครับพรุ่งนี้สอบคอชุดใหญ่
เขาจะตัดสินว่ายังไงนะฮะ
เอาละครับมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้กันหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะฮะ
รายผู้ติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น ราย
ผู้ติดเชื้อขออภัยครับผู้เสียชีวิตสองร้อยยี่สิบเก้าศพนะฮะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสี่ ศพ
หายป่วยกลับบ้านนะครับ สองหมื่นหกร้อยหก รายครับ
คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิตท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า
ปัจจุบันกราฟผู้ติดเชื้อรายวันนะครับเลยจุดสูงสุดมาแล้ว
ขณะนี้ท่านบอกว่ากำลังจะค่อยลดลงนะครับ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอมาตรการชื่อมาตรการว่าให้อยู่กับโควิดได้
โดยให้กิจการที่มีความเสี่ยงน้อยและมีความสำคัญดำเนินกิจการได้
เช่นร้านอาหารกิจการกลางแจ้งและการเดินทางครับ
สำหรับร้านอาหารที่เป็นระบบปิดนั้นนะครับอย่างที่ทราบกันแล้วว่า
ส่วนลูกค้านะครับต้องได้รับวัคซีนครบสองเข็ม
โดยเฉพาะข้อมูลในระบบหมอพร้อมนี่แหละที่จะใช้ยืนยัน
ก่อนเข้าใช้บริการนั่งในร้านอาหาร
ซึ่งร้านจะเปิดให้บริการได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโต๊ะที่คุณมีทั้งหมดเท่านั้น
แล้วก็ยังให้ปิดตอนสองทุ่มเหมือนเดิม
ขออภัยครับซึ่งถ้าพรุ่งนี้เนี่ยสบคชุดใหญ่เห็นชอบ
จะเริ่มใช้ได้ทันทีนะครับส่วนการปรับสีของพื้นที่
คงจะยังไม่ปรับหรอกจะใช้แบบเดิมไปก่อน
อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ที่ประชุมสอบคอชุดเล็กนะฮะ
หารือถึงการผ่อนคลายมาตรการต่าง
โดยเฉพาะการเปิดห้างสรรพสินค้าการนั่งรับประทานอาหารในร้าน
รวมถึงการเปิดบริการร้านตัดผมและสถานที่อื่นๆ
แล้วจะนำเสนอต่อที่ประชุมสบคในวันพรุ่งนี้ครับ
ขณะที่สมาคมผู้ค้าปลีกไทยนะครับเสนอมาตรการให้สบคพิจารณาเปิดห้างสรรพสินค้า
ซึ่งทั้งหมดนี้พร้อมเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายน
ภายใต้มาตรการเปิดเมืองอย่างปลอดภัย
ที่จะเปิดจะเปิดจะเปิดถามหมอหรือยังนะครับไปฟังคุณหมอบ้าง
นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้บอกว่าการผ่อนคลายมาตรการให้มีการประกอบกิจการต่าง
โดยที่สถานการณ์ระบาดยังกระจายทั่วรุนแรง และตัดวงจรระบาดไม่ได้
ดังนั้นไทยก็ควรเตรียมรับมือการระบาดในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเอาไว้ด้วย
ก็คือคุณหมอพูดเป็นในแล้วฮะบอกว่าถ้าจะเปิดก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ด้วยนะ

ยังไงต้องรอติดตามพรุ่งนี้นะคะว่าจะมีผลออกมายังไงนะคะ